หลังจากที่มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นในพื้นที่ศาลจังหวัดยะลา
ก็มีผู้พิพากษาท่านหนึ่งที่ใช้ปืนยิงตัวเองนะครับ
ไม่รู้ว่าจะตั้งใจมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าท่านบาดเจ็บสาหัส ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องราวของการ เขียนระบายอะไรต่างนานาเอาไว้ด้วยเนี่ยนะครับ
มีรายงานจากสำนักงานสารยุติธรรม
เปิดเผยอาการล่าสุดของนายคณากรเพียรชนะ
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลจังหวัดยาลา
ที่เขารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดยาลา
หลังจากยิงตัวเองในศาลจังหวัดยาลา
โดยระบุว่าขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์นะครับ
ประธานสารดีกาเลขาธิการ
ได้แสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ติดตามอาการกันอยู่อย่างใกล้ชิด
นายสารวุฒิเบญจกุลเลขาธิการศาลยุติธรรมเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดยะลา
เพื่อเยี่ยมอาการของนายคณากร ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่นั้น
คำพิพากษา ถือว่าเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยก่อนการอ่านคำพิพากษาได้
เลขาธิการสารยุติธรรมยังชี้แจงกระบวนการพิจารณาคดี
ว่าในคดีที่มีโทษสูงคดีสำคัญกฎหมายพระธรรมนูลอธิบดี
มีสิทธิ์ที่จะตรวจสำนวนคำพิพากษา ถ้าไม่ได้ขึ้นไปนั่งพิจารณาคดีก็มีคำแนะนำ
หากการเขียนคำพิพากษามีจุดบกพร่อง แต่อธิบดีไม่สามารถไปก้าวก่าย
การตัดสินของผู้พิพากษาได้ไม่สามารถแทรกแซงการทำงานได้
อันนี้เลขาธิการศาลยุติธรรมยืนยัน
เพราะหากผู้พิพากษาไม่เห็นตามนั้นก็สามารถยืนยันความเห็นของตัวเองได้
สำหรับในพื้นที่ภาคเก้ามีคดีความมั่นคงจำนวนมาก
การที่อธิบดีมีอำนาจตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งเป็นเรื่องปกติในกระบวนการทำงาน
โดยในกรณีของนายคณากรก็พิพากษายกฟ้องในคดีนี้
แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีใครแทรกแซงได้
ค่ะเพราะว่าเป็นการพิจารณาคดีความมั่นคงเมื่อวานนี้ช่วงกลางวัน
ผู้ต้องหาห้าคนซึ่งท่านผู้พิพากษาคณากรก็พิพากษายกฟ้องไป
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการโพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดียบอกว่าถูกแทรกแซงในการพิจารณาคดี
ก็เลยต้องมีการออกมาชี้แจงจากทางเลขาธิการศาลยุติธรรมด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักคดีอาญาธนบุรี
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวแบบนี้ค่ะ
อย่ารีบวิจารณ์สิ่งที่เห็นเพราะอาจเป็นภาพลวงตาหลายครั้งที่โอละพ
อาจารย์ปรเมศแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
อยากให้นักกฎหมายอ่านคำพิพากษาทั้งหมดอย่าอ่านหน้าสองหน้า
และการวิจารณ์หรือการแชร์และให้ความเห็นดังกล่าว
ควรให้ผู้ที่ปรากฏในคำพิพากษาได้มีโอกาสชี้แจงก่อน
เพราะเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อองค์กรตุลาการ
และความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศได้ง่ายค่ะ
ก็มีทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายอาสาที่ตอบคำถาม
ของผู้ที่ถามไว้ในเพจของทนายเกิดผลนะนะ
ว่าในพื้นที่ศาลทำไมถึงมีการพกปืนเข้าไปได้
โดยระบุว่าในพื้นที่สองจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย
เคยมีคดีผู้พิพากษาเคยถูกฆ่ามาก่อน
ก็เลยมีเกี่ยวกับข้อยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนในการป้องกันตัว
เพราะว่าหนึ่งในญาติของจำเลยที่อยู่ในศาล
ก็ให้ข้อมูลว่าพอท่านอ่านคำพิพากษาเสร็จ
ลุกขึ้นยืนแล้วเหมือนกับท่านพูดบ่นเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว
สักแป๊บหนึ่งท่านหันหลังแล้วก็ยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายของตัวเองเลย ครับ